อีกหนึ่งเรื่องความคืบหน้าในการติดตามตัวอดีตพระพรมเมธี
ผู้ต้องหาคดีเงินทอนวัดที่หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ล่าสุดมีการนำตัวศรีกาคนสนิทออกมาสอบปากคำ
ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพาอดีตพระพรมเมธีหลบหนีไปครับ
แต่เมื่อวานนี้ครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบกุฏิของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ไปพบหลักฐานเรื่องของภาพการเสพเมถุนกับผู้ชายในกุฏิของพระนะฮะ
ซึ่งเป็นกุฏิของอดีตพระเมธีสุธิกรหรือว่า
สังคมสังคพัฒน์อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินทุจริตเงินงบประมาณสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งอุดหนุนการศึกษาโรงเรียนพระปริยติธรรม
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็หลังจากที่มอบตัวกับตำรวจไปแล้วนะครับ
การเข้าไปค้นใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมงคุณผู้ชม
ก็นำขึ้นรถไปโดยที่ไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยสัมภาษณ์อะไรนะครับ
การไปตรวจค้นในครั้งนี้ตำรวจเองลำบากใจนะ
เนื่องจากว่าในกุฏิเนี่ยข้าวของยังคงจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ซึ่งเชื่อว่าไม่ได้มีการเก็บเข้าของไว้ก่อนหน้านี้
นอกจากนี้ยังมีบรรยายงานว่าตำรวจได้ถามหาพระวิสุทธิศาสนวิเทศ
หรือว่าเจ้าคุณปิงครับเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
เพื่อขอสอบประคำเพิ่มเติมแต่ก็ไม่พบตัว
โดยตำรวจกองปราบเตรียมขอหมายค้นกุฏิพระอีกหนึ่งรูป
หลังจากที่ไปพบภาพลามกอนาจารย์
ระหว่างพระรูปหนึ่งกับคารวาสผู้ชาย
ซึ่งตำรวจกองปราบอยู่ระหว่างการประสาน
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีการนำข้อมูลดังกล่าวเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือไม่
ขณะที่การติดตามตัวอดีตพระพรมเมธี
หลังจากพบบ่อแสว่าหลบหนีไปอยู่ที่สปลาว

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมชุดสืบสวนสอบสวนยังคงอยู่ในพื้นที่ของภาคอีสาน

โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตลอดแนวลำน้ำโขง
ซึ่งเป็นชายแดนเชื่อมกับสปลาว
หลังพบบ่อแสว่าอดีตพระพรมเมธีนั้นหลบหนีไปที่แขวงคำม่วน
มุ่งหน้าไปยังภาคเหนือของสปลาวนะคุณผู้ชม
โดยปลายทางก็เป็นที่กรุงเวียงจันทร์นะครับ

ติดต่อชาวลาวให้ช่วยหลบหนีไป
ล่าสุดทางด้านของตมก็เชิญศรีกาจุ่ม
เนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าแม่วงการตลาดหุ้นของเมืองไทยเนี่ย
แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเมืองแร่ชื่อดัง
ขณะที่เดินทางผ่านตมที่สะพานมิตรภาพแห่งที่๓

ศรีกาจุ๋มเขาบอกว่าเป็นเศรษฐีนีเป็นชาวไทยนะ
นี่แหละชื่อจริงขึ้นต้นด้วยจอจาน
นามสกุลขึ้นต้นด้วยสคสารา

เอาเดาเอาไปหาไปเสิร์ชดูนะฮะคือเขา
ศรีกาจุ่มให้การบอกว่าคือได้ข้ามแดนไปพบกับอดีตพระพรมเมธีจริง

โดยอดีตพระพรมเมธีเดินทางจากไทยทางเรือนะ
แล้วก็มีผู้หญิงลาวชื่อว่าจันทนาไปรับ

แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็ผ่านทางตมปกติ
แต่เมื่อได้ทราบข่าวว่าอดีตพระพรมเมธีเป็นผู้ต้องหาเรื่องของการหลบหนีคดี
ก็เลยเดินทางกลับมาเมืองไทยเลย
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เดินทางต่อไปด้วยกัน
พร้อมปฏิเสธบอกว่าเป็นผู้ช่วยเหลือในการทำให้อดีตพระพรหมเมธีหลบหนีไป

อันนี้คือคำให้การของเธอของเธอของสิกาจุ๋ม
แต่ว่าข้อมูลจากตำรวจนี่คือพระพรมเมธีและคุณจุ๋มเนี่ยเดินทางไปด้วยกันนะ

ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าตำรวจได้มีการสืบสวนรวบรวมหลักฐาน
เตรียมเสนออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องกับการพาอดีตพระพรหมเมธีหลบหนี ห้า คนด้วยกัน
ในห้าคนเป็นคนไทยสามเป็นคนลาวสอง
ซึ่งหากมีพยานชัดเจนตำรวจก็จะเสนอออกหมายจับทันที
อันนี้ห้าคนยังไม่ได้มีบรรยายงานว่ารวมศรีกาจุ่มหรือเปล่า
หรือว่ามีคนลาวที่ชื่อจันทนาด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบ
ทั้งนี้จากการทำงานร่วมกันกับชุดสืบสวนของทางลาวเอง
ก็มีข้อมูลบอกว่าอดีตพระพรมเมธี
หลบซ่อนตัวอยู่ในแขวงขม่วน
ซึ่งมีระยะทางห่างจากเมืองเว
ไปทางเวียดนามเพียงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเศษเท่านั้น
จึงกังวลว่าอดีตพระพรมเมธีพร้อมลูกศิษย
เดินทางต่อไปยังประเทศที่สามแล้ว
ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่ลาวแล้วด้วยซ้ำไป
ซึ่งมันจะยากมากขึ้นในการติดตามจับกลุ่มตัว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามชุดสืบสวนจะคลี่คลายคดีนี้
ยังคงมั่นใจว่าอดีตพระพรมเมธี
จะสามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
โดยจะมีการประสานงานกับผู้หญิง
เป็นคนพาอดีตพระพรหมเมธีหลบหนีให้เกลี้ยกล่อม
แล้วก็ให้เดินทางมามอบตัวทั้งหมด
เลยอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่บรรยายงานเข้ามา
สำหรับประเทศที่สามก็มีความเป็นไปได้ทั้งเวียดนามแล้วก็กัมพูชา